อีกเรื่องหนึ่งที่เรามาตามกันต่อหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เหตุการณ์ที่พ่อแม่ลูก๓คน

ไปหมดสติอยู่ในรถนะคะจอดรถอยู่ริมทาง
ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้หลายคนก็อยากรู้ว่า
ว่ามันเกิดจากอะไรมันมีแก๊สอะไรบางอย่างเข้าไปหรือเปล่า
หรือว่าเครื่องดื่มที่ดื่มไปตอนที่แวะซื้อในปั๊มเนี่ย
มันผสมยาพิษสารพิษอะไรหรือเปล่า

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือสามพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะก็จะไปเที่ยวที่บางแสนที่ชนบุรีกัน
แล้วอันนี้เป็นการให้ข้อมูลจากผู้เป็นพ่อ
คือนายธนัยนันเชื้อถีรพงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
คือคุณพ่อเป็นคนขับรถแล้วก็มีแฟนนั่งอยู่ข้าง
คุณแม่นั่งอยู่ข้างแล้วข้างหลังก็เป็นลูกสาว
ทีนี้แวะปั๊มก่อนค่ะไปซื้อเครื่องดื่ม
ก็ซื้อมีทั้งชาเขียวมีทั้งกาแฟแล้วก็เครื่องดื่ม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับรถไปต่อจะไปบางแสนชนบุรี
ระหว่างทางที่ขับรถไปก็มีอาการวูบ
แล้วเขาบอกด้วยบอกว่าได้กลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ในรถ
ทีนี้คุณผู้ชมกลิ่นเหม็นไหม้แบบนี้

แล้วเขาก็จอดรถบริเวณข้างทางด่วนบุรพาวิถี
ขาเข้าชนบุรีที่ตำบลบางวัวค่ะ
แต่ว่าขณะนั้นก็ยังไม่ได้ดับเครื่องนะ
ตรงหน้าต่างก็ยังไม่ได้กดลงยังไม่ได้เปิดเลย
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยของสพเจ้าหน้าที่กู้ภัยและกู้ชีพโรงพยาบาลบางประกง
แล้วก็ตำรวจสพบางประกงมาถึงจุดเกิดเหตุได้ทัน

ก็ทั้งสามคนหมดสติในการชักเกร็งลิ้นแข็ง
แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในการที่จะนำคนในรถออกมาจากรถ

ทีนี้ก็มีการสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดขึ้นจากแก
ถ้าเกิดว่าสูดดมไปในร่างกายมากคือมันจะง่วง
มันจะปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียน
จนถึงอาการชักเกร็งน้ำลายฟูมปากหมดสติ
อันนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณความเข้มข้นที่ได้รับ
คือถ้าเกิดได้รับมากเข้มข้นมากนี่เสียชีวิตได้

ที่เกิดจากการเผาไหม้ของแผงวงจรนะคะหรือว่าอุปกรณ์ภายในรถ

นอกจากนี้ตัวก๊าซทั้งสองชนิดนี้
ยังส่งผลระยะยาวต่อร่างกายด้วย
อันนี้ฝากไปถึงฝากไปถึงเลย
ถ้าเกิดว่าใครขับรถแล้วมีอาการแบบง่วงนอน
เหมือนจะหมดสติต้องพยายามตั้งสตินะ
รีบลดกระจกลงเพื่อให้อากาศมันถ่ายเท
แล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ผลการตรวจสอบเบื้องต้น
จากคุณหมอที่โรงพยาบาลบางประกงออกมาแล้ว

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางปะกง
ก็บอกว่าทางด้านคุณหมอโรงพยาบาล
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือก็ระบุนะคะ
คนไข้ทั้งสามคนถูกส่งตัวมารักษา
จากสภาวะที่ได้รับสารพิษจากแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์

ชักเกร็งน้ำลายฟูมปากปัสสาวะราดหมดสติ
ซึ่งคุณหมอก็รีบรักษาเลยค่ะ
มันคือการให้ออกซิเจนความดันสูงอะค่ะ
ให้คนละเก้าสิบนาทีเลยนะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าผู้เป็นพ่อกับเด็กเนี่ย
มีอาการตื่นคือตื่นได้สติรู้ตัวดี
แล้วก็ให้กลับบ้านไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ส่วนคุณแม่อันนี้ต้องรอดูอาการค่ะ

คืออาการคลื่นไส้อาเจียนก็จะต้องให้ดูอาการ
ถ้าเกิดว่าการรักษาตอบสนองดีเนี่ย
คาดว่าวันนี้น่าจะกลับบ้านได้นะคะ

พบสารคาร์บอนมอนน็อกไซด์ไปจับเม็ดเลือด
ทำให้เลือดไปส่งตามร่างกายไม่ได้
ผู้ป่วยจึงหมดสตินะครับ

ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
กรมแพทย์ทหารเรือนะครับซึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ
จากการที่ไทยรัฐออนไลน์ของเราก็ไปเจาะประเด็น
เรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าคาร์บอนมอนอกไซด์
ก๊าซสองแบบนี้มันต่างกันนะคุณนะครับ
เขาบอกว่าถ้าท่อไอเสียของรถมีการแตก
มีรอยรั่วมีการซึม
และทำให้ก๊าซทั้งคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย

ก็จะทำให้เกิดอาการแบบที่ทั้งสามคนประสบอยู่นะครับ
บอกว่าถ้าเครื่องยนต์เผาไหม้ตามปกติ
คือจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
แต่ถ้าเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์
หมายถึงว่าเครื่องยนต์ที่เผาไหม้ผิดปกติคุณ

ถ้าก๊าซคาร์บอนมอน็อกไซด์เข้ามาในห้องโดยสาร
ตัวนี้แหละจะทำให้ผู้โดยสารถึงกับหมดสติ
เพราะก๊าซคาร์บอนมอนออกไซด์จะจับออกซิเจนในร่างกายของเรา

ซึ่งปกตินะคุณร่างกายจะมีฮิโมโกบิน

ช่วยนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย
เขาจะคอยจับออกซิเจนนะครับเพื่อนำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยง
แต่ถ้าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าสู่ร่างกาย
มันจะมาแย่งจับแย่งจับนะ
และความสามารถของก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ในการจับออกซิเจน
ทำได้ดีกว่าฮีโมโกลบินถึง สามร้อย เท่าด้วยนะคุณ

พอก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มันเข้าไปในร่างกายแล้ว
ก็จะทำให้ไม่มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจน
ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะอ่อนเปรี้ยเพียแรงหมดสติ
เวียนศีรษะรุนแรงอาจถึงขั้นเป็นลม

หรือรุนแรงที่สุดคือเสียชีวิต
แต่ทีนี้นะคะจากการตรวจสอบรถคันที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นไม่เจอความผิดปกติของเครื่องยนต์นะคะ
คือไม่เจอร่องรอยการรั่วไหลของสารปนเปื้อนนะคะ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องมีการนำรถยนต์ไปตรวจสอบอย่างละเอียด
เดี๋ยวจะประสานไปทางวิศวกรรมยานยนต์ของขนส่ง

ก็คือชาเขียวกาแฟที่พบในรถ
จะส่งตรวจหน่วยงานเฉพาะทาง
หาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณธนัยนันผู้เป็นพ่อและเป็นคนขับรถเนี่ย
บอกว่าอยากให้เคสของตัวเขาเอง
เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถนะครับ
ส่วนสาเหตุก็คงให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
เกี่ยวข้องในการค้นหาต่อไป
เขาก็บอกมาอยากจะเตือนทุกคนด้วย
ในการที่จะตรวจสอบเรื่องของสภาพรถนะครับ